ทุกผู้ชมครับวันนี้สิบห้าพฤศจิกายน

ก่อนจะถึงวันที่สิบหกที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะออก
เราจะบอกว่าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทุกงวด

ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับในหลายพื้นที่
ก็ตามวิถีของชาวบ้านของคนไทยตามพื้นที่ต่าง
วันนี้มีทั้งเรื่องของรังต่อหัวเสือแล้วก็พึ่งหลวงนะครับ
อันนี้คือรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่
อยู่ในบ้านของนางสำลีพิจารณ์อายุหกสิบเก้าปีนะครับ
บ้านเลขที่ที่อยู่คือบ้านเลขที่สี่สิบหก หมู่สองใช่ครับ
บ้านเหล่าโป ตำบลทุ่งมนต์อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
คือมีรังต่อหัวเสือเนี่ยไปอยู่ใต้หิ้งพระนะฮะ
ตอนนี้ใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แล้วมีตัวต่อบินเข้าออกรังตลอดเวลา

คือเจ้าของบ้านบอกว่าต่อหัวเสือมาทำรังที่ใต้หิ้งพระในบ้านปีกว่าแล้ว
ตอนแรกที่มาทำรังเล็กนะเหมือนกับแค่กระดิ่งอันเล็กอันนึงอะ
แล้วก็ขยายขึ้นขยายขึ้นจนปัจจุบันก็ใหญ่แบบนี้
ที่บ้านเขาก็เอาดอกไม้เอาไปบูชาบนหิ้งพระทุกวัน

ต่อหัวเสือไม่เคยต่อยไม่เคยทำร้ายคนในบ้านเลยนะ

เชื่อว่าต่อหัวเสือรังนี้มาให้โชคให้ลาบ
เพราะหลังจากที่เข้ามาทำรังในบ้าน
ปรากฏว่ามีแต่สิ่งดีเข้ามาถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวด
ล่าสุดก็ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองใบ

ตอนนี้ยังไม่ต่อยใครก็ถือว่าก็โชคดีนั่นแหละ

กลุ่มชาวบ้านก็พากันไปไหว้ขอพร
ที่เจดีวัดป่าลานคำตำบลแม่ตำ
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะที่เจดีนี้อะค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
หลังจากสร้างเสร็จก็มีฝูงพึ่งหลวงเข้ามาสร้างรังรอบองค์เจดี
นี่ค่ะเต็มเลยครับ
ประธานชุมชนบ้านแม่ตำป่าลานคำนายเกษมหานล้อมบอกว่า
คณะสงฆ์ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเจดีนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ขนาดความกว้างสิบเมตร
สูง ยี่สิบเจ็ด เมตร
ส่วนฝูงพึ่งหลวงที่มาสร้างรังอยู่
ก็มีมานานสิบปีอืม
ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปตลอดปีไม่หนีไปไหนอยู่มาเรื่อย
ชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ไม่ได้นับค่ะนับเป็นปีเอาแล้วกันเนอะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
วันนี้มีชาวบ้านพากันไปไหว้ขอพรพระสังกระจายองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มีขนาดหน้าตักเก้าเมตรเก้านิ้วมีความสูงสิบเมตรเก้านิ้ว
ซึ่งพระสังกระจายก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะฮะ
ทางท่านเจ้าวาดวัดบอกว่ามีชาวบ้านมาไหว้มาขอโชคขอลาบกันอย่างไม่ขาดสาย
ที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติดต่อกัน
แต่ท่านก็ฝากเตือนชาวบ้านว่าอย่าไปมัวเมารุ่มหลงกับการเสี่ยงโชคให้มากนัก
จะรวยด้วยวิธีที่ดีที่สุดก็คือประกอบสัมมาชีพ
ทำอาชีพสุจริตขยันซื่อสัตว์คิดดีพูดดีทำดีอันนี้รวยแน่ ค่ะ
สาธุ แหม
คุณผู้ชมส่งข้อความมาไงว่ารอเลขจากเราสองคนอยู่
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันถ้าถูกก็ซื้อขนมส่งมาให้บ้าง